ฉันก็นึกถึงลูกอีสานคนนี้เหมือนกันนะคะ

วันก่อนเข้าไปโปรโมทนี่สมพักเซียนนะคะ

วัยครบรอบสามสิบเอ็ดปีนะคะ
หลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าปีนี้เนี่ย
หนุ่มโตโน่อยากได้อะไรเป็นของขวัญแบบเป็นชิ้นพิเศษหรือเปล่า
แต่โตโน่น่ารักมากนะคะบอกว่าปีนี้ไม่อยากได้อะไรเลย

แต่อยากอะไรรู้ไหม อยากจะมีของขวัญมอบให้กับคุณแม่มากกว่า เป็น อะไรดิฉันจะบอกว่า เป็นเพชรจ้าอยากอะไรอยาก ให้อะไร
ว้ายต้องเก็บเงินขนาดไหนเนี่ย
ก็ดีใจที่คุณแม่มาแล้วก็เดี๋ยววันที่หนึ่ง
คือวันที่สองเราจะมีคอนเสิร์ตการกุศลนะครับที่ จะเอารายได้ไปปลูกป่าที่อุดรธานีอีก
คุณแม่ก็จะไปด้วยก็ดีใจก็จะพาคุณแม่เที่ยวกรุงเทพแล้วก็
ท่านอยากได้อะไรก็จะพาท่านไปซื้อครับอยากซื้อเพชรให้คุณแม่นะครับ
สำหรับที่ให้ตัวผมเองไม่มีนะครับ ก็ไม่ได้อยากได้อะไรแต่ว่า

น่ารักเนาะก็ซื้อเพชรให้คุณแม่ดีกว่า
คุณแม่ผ่านไปมาดูเรื่องแม่คุณกันบ้างดีกว่านะฮะ

โน่เขาก็ขอประกาศชัดว่าตอนนี้สี่ห้องหัวใจ
ยังไม่มีใครจับจองเป็นเจ้าของทั้งสิ้น
เหตุเพราะว่ายังไม่อยากโฟกัสเรื่องความรัก
โฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้

ชนิดที่ต่อให้มีคนเข้ามาเจ้าตัวก็คงดูแลได้ไม่ดี

สงสารผู้หญิงซะเปล่าโตโน่
ผมว่าตอนนี้ผมไม่ได้

ก็คือว่างาน เราก็

เราก็มีคนเข้ามาตลอดนั่นแหละครับ
แต่ ด้วยงานที่เราทำ

เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปดูแลเขา
เออก็ตอบแบบตรงๆอะเนาะถ้าเกิดว่ามีคนรู้ใจตอนนี้เนี่ยจ้า
แน่นอนว่าไม่มีเวลาให้เพราะว่างานรัดตัวซะเหลือเกิน
ใช่และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีด้วย

ทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีกระตันยูต่อคุณแม่สุดเลย